สนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคาร
กรุงเทพ ยาแผนโบราณตราคุณสำริด
สวัสดีค่ะข้าว ใส่ไข่ อุ้ย ให้เยอะตกใจสวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ ไข่สด ใหม่ มันมาอย่างนี้นะเราก็ต้องรับให้มันแบบว่า แกล้งพี่ม้าพี่ม้าเขาจะเป็นแบบว่าใครเริ่มยังไงเขาอยู่ตรงกลางเวลาเราเบาเขาก็จะซอฟ อะไรพี่ ตกใจอ๋อก็ต้องเป็นอย่างนั้น ใช่เออเนี่ยลองให้เขาแบบว่าอีกแนวมึงสิ ใหม่ สด
นะฮะก่อนที่จะคุยข่าวกันนะครับ ก็ยังไงนะฮะส่งไลน์เข้ามาได้นะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะที่หน้าจอนะครับถ้าเกิดว่าไลน์ของคุณที่ส่งเข้ามาเนี่ยนะครับ ถูกใจ พวกเรานะครับ คุณก็จะได้รับไปเลยนะฮะนี่นะครับ ส่งข้อความผ่านไทยรัฐเนี่ยนะครับ ก็แสดง ได้เหรียญ นะฮะหนึ่งร้อยคอยนะครับหกสิบบาทนะฮะค่ะอืมได้เหรียญได้เหรียญใช่ไหมฮะ
ก็สามารถเอาไปแลกซื้อเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์ได้นะครับ ที่ข่าวใส่ไข่ถามตรงๆไทยรัฐนิวโชว์ชูวิทย์ตีแสกหน้า
แจกถึง สองร้อย รางวัลเลย นะคะทุกวันที่ออกอากาศ ถูกต้อง
ก็ประกาศรายชื่อผู้โชคดีภายในวันถัดไปนะคะ
ภายในเจ็ดวันส่งกันมาเยอะนะคะพวกเรารออ่านอยู่
ไม่มีข้อแม้อะไรนะคือว่าส่งอะไรมาขอให้ถูกใจแบบว่า

ใช่เขาก็ส่งให้เลยเจ็ดวันได้เลย คือก็จะมีคนคอยดูให้อยู่
แฟนคุณม้าหล่อไหมหรืออะไรอย่างนี้ถามเข้ามาก็ได้
อะไรอย่างเงี้ย อะไรพี่

ข่าวแรกนี่นะคะหน้าหนึ่งไทยรัฐค่ะนี่ค่ะ ก็

เนี่ยรูปของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยค่ะ

ไปรษณีย์ไทยเริ่มจัดจำหน่ายสแตมรัชกาลที่ สิบ ในวันที่
ยี่สิบแปด นี้นะคะเป็นวันพระราชสมภพค่ะ
ปรายศนีย์ไทยเผยโฉมสแตมดวงแรกแห่งรัชสมัยรัชกาลที่สิบ
เทิดพระเกียรติวันเฉลิมพระชนพรรษา หกสิบห้า พรรษาชนิดตรา สิบ บาท
ซึ่งโทนของของของสแตมจะเป็นสีเหลืองตามสีประจำวันพระราชสมภพ
เทคนิคพิเศษปั๊มฟอยทองซึ่งผลิตจำนวนพิมพ์หนึ่งล้านดวง
จำหน่ายจริงวันแรก ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสิบ นี้นะคะ
สามารถจะจองได้วันนี้นะที่ทำการปรายศนีย์ทั่วประเทศและช่องทางออนไลน์ค่ะ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
บดินทรเทพยวรางกูล หกสิบห้า พันศา
ปรายศนีย์ไทยจะสร้างตราปรายศนีย์ที่ระลึกชุดแรกแห่งรัชการค่ะ
เป็นภาพพระฉายลักษณ์พระราชทานในฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์
ประกอบอักษรพระปรมาพิไทยวปรพร้อมความบรรยายบนพื้นภาพสีเหลือง
ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพเพิ่มเทคนิคปั๊มฟอยทองบริเวณคำบรรยายนะคะ
ชื่อชุดชนิดราคาและคำว่าประเทศไทยกำหนดจำหน่ายก็วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ราคาดวงละ สิบ บาท เต็มแผ่นก็ สิบ ดวงนะคะ ยกชุดเลย
จำนวนพิมพ์หนึ่งล้านดวงและ วันแรก ทั้งซองจะขาย
และของอะไรนะ วันแรก ใช่ค่ะ พี่คือสิบดวงนะคะหากสนใจก็จองได้นะคะ คือทั้ง แผ่นใช่ ไหม
หรือว่าจัดส่งถึงบ้านเขาจะจัดส่งให้ถึงบ้านฟรีเลย
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ
หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมที่การตลาดของปรายศนีย์ของการปรายศนีย์เนี่ย

ข้างหลังสวยมากค่ะหลัง สวยดิคอลึกมาก

คุณหนุ่มดูกระลอกกระติกมากอยากจะรู้ความลับ อยากรู้เรื่องที่พี่ไม่บอกอะ
จ๊ะ หนูอ่านข่าว

มดดำมาที่ตลาดแตกไปแล้วพี่
มาเรื่องนี้บ้างนะฮะเป็นเหตุสลดใจนะครับที่ลอนดอนนะฮะ
นั่นคือเรื่องราวของไฟไหม้ตึก ยี่สิบสี่ ชั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
เผาผลาญอาคารที่พักสูง ยี่สิบสี่ ชั้น
ซึ่งอยู่ที่ย่านนอทเคนซิงตันนะครับ

โดยเหตุที่เกิดขึ้นเกิดเมื่อคืนกลางดึก

ก็ได้มีการระดมกันนะฮะช่วยกันโอ้โหเป็นร้อยชีวิตนะครับ
รวมถึง๓ครอบครัวคนไทย
ได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัย
อังกฤษเผชิญเหตุระทึกไม่หยุดหย่อน
โดยล่าสุดเกิดเหตุไฟไหม้

ตามเวลาท้องถิ่นประมาณเจ็ดโมงนะครับ
ซึ่งวันเดียวกันตามประเทศไทย

แต่ว่าเวลาตามท้องถิ่น๗โมงเช้า
โดยอาคารพักอาศัยดังกล่าวชื่อว่า

มีห้องพักเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้อง
เมื่อวานนี้นางสาวบุษดี
สันติพิทักษ์นะท่านเป็นอธิบดีกรมสารณิเทศนะฮะ
และโฆษกระทรวงการต่างประเทศ

บอกว่าจากสถานดังกล่าวเนี่ยนะครับ
สถานเอกอัครราชชุดไทยณกรุงลอนดอน

พบว่ามีคนไทยนะฮะพำนักในตึกนี้เนี่ย

เบื้องต้นนะครับทุกคนปลอดภัยดี
นอกจากนี้สถานทูตได้มีการตรวจสอบ

ซึ่งในชั้นนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลว่ามีคนไทยได้รับบาดเจ็บ
หรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว

ทั้งนี้นะฮะหากต้องประสานงานเพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์
แล้วก็ผู้ที่รับผลกระทบสามารถติดต่อได้ที่สถานทูต

ขณะความคืบหน้าล่าสุดนะฮะเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ทางสำนักข่าวต่างประเทศก็มีการรายงานความคืบหน้า
บอกว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมดในสิบสองรายด้วยกัน
แล้วก็คาดว่าจำนวนเหยื่อผู้เคาะร้ายน่าจะมีสูงขึ้นกว่านี้
คือพูดง่ายแล้วก็สาหัสเยอะมาก
สาหัสเนี่ยนะฮะเจ็ดสิบห้ารายนะครับตอนตอน
นี้สามสิบสี่ราย นี่คือล่าสุด นี่คือนี่คือล่าสุด
เหลือแต่ซากอันนี้คือภาพสดเลย

ตอนนี้เขากำลังหวั่นว่าจะถล่มหรือเปล่า

ถูกเผานานเป็นสิบชั่วโมงเนอะ นะครับ
ก็เขาบอกว่าโศกนาฏกรรมเพลิง

เมื่อนางราเนียอิบราม

เหตุการณ์เพลิงไหม้ณวันนั้นอยู่ในห้องของเธอกับลูกอีกสองคน
แต่ณวันนี้ยังหาตัวเธอกับลูกสองคนไม่เจอเลย
ตอนเกิดเหตุเห็นภาพถ่ายทอดสดของเธอ

คือเขาบอกเขาสงสัยว่าทำไมมันถึงไหม้แบบ
มีอะไรที่เป็นเชื้อเพลิงได้ขนาดนั้นมันเยอะมากผิดปกติ
คือเท่าที่ติดตามข่าวเขาบอกว่าไอ้แผงฉนวนข้างนอกเนี่ย

ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าทางทางผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ย

ไอ้ตรงนี้มันอาจถ้าเกิดมันไฟไหม้
เดี๋ยวมันจะไหม้แบบเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะ

แล้วทางออกทางหนีไฟก็ไม่ครบทุกชั้น ใช่
ก็มีคนไทยที่เขาออกมาพูด

เขาบอกมีคนไทยครอบครัวหนึ่งอยู่ที่นี่สามสิบปี
เป็นย่านอยู่อาศัยที่ชานเมือง

หนูก็บอกอยู่ในห้องไม่ได้ออกมาอยู่ในห้องไม่ได้ใช่ใช่ที่มาช่วย
ออกมาเขาก็รออยู่ในห้องจนกระทั่งแบบ
เขารอไม่ได้แล้วว่าไฟมันลามขึ้นมาไง

เขาก็เลยเปิดประตูตะโกนเรียกดับเพลิง

ได้ก็มีคนขึ้นมาช่วยจูงมือไปในความมืดเขาบอก
มืดเป็นถ้ำเลยพี่มองมือตัวเองไม่เห็น
แล้วก็จูงมันลงมา เพราะว่าไฟมันก็ต้องโดนตัดถูกไหม
เวลาเวลาไฟไหม้เนี่ยไฟฟ้ามันต้องโดนตัด

ข้างบนมีกี่ชีวิตนะ ก็นี่ไงล่ะ
มันคงจะกลุ่นอยู่ตรงนั้นน่ะ

แต่งตัวดีโก้มากดูภูมิฐาน
พูดภาษาอังกฤษก็ได้นะตะเวนไปลักทรัพย์ตามห้างย่านปฐุมวัน
ซึ่งต้องบอกว่าฉวยจังหวะตอนที่พนักงานเนี่ยนะเผลอ
เนี่ยนางก็จะหยิบของแบบว่ามีค่าไปหมดเลย
เมื่อเวลาตอนสามทุ่มครึ่งนะของวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี่แหละค่ะนะ
ที่สนปทุมวันเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ย

อายุ สี่สิบสี่ ปีนะเป็นผู้ต้องหาตะเวนลักทรัพย์ตามห้าง

ใช่แถวแถวไม่ใช่เป็นชาวต่างชาติ

ตัวแทนห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
เข้าแจ้งความถูกลักทรัพย์ไป
เป็นเหล้าสองขวดนะราคา

เล่าอะไร เล่าอะไร อะ เออเล่าอะไร

รวมมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบห้า บาท
เนี่ยเอาเหล้าไปหมดเลยราคาประมาณนี้

ออกเดินจากซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ
อันนี้เป็นแผนกเหล้าราคาแพง

เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ฝ่ายสืบสวนเขาก็พบนะฮะ
ผู้ต้องหานี่กำลังที่แบบว่าก่อเหตุในลักษณะเดียวกันแบบนี้

ก็เลยเข้าทำการจับกลุ่มเลยทันที

จากการสอบสวนนายชัยสิทธิ์รับสารภาพว่าก่อเหตุแบบนี้
โดยการแต่งตัวให้ดูภูมิฐาน
ทำพูดเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้นะ
เมื่อพนักงานเผลอปั๊บเนี่ยนะก็จะหลบ

แล้วก็หลบหนีไปเลย ทันที เหล้าไม่ใช่ขวดเล็ก
ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเลยนะ
ของที่ได้มาเนี่ยก็นำไปขายตาม
เขาเรียกว่าในเว็บไซต์นะฮะ

ซึ่งก็ได้เงินมาก็มาใช้จ่ายส่วนตัว
เขาบอกว่าประวัติของอีตาคนนี้นี่นะเด็ดมากเลย
ในปีนี้นะเขาทำนะรักทรัพย์นะ

มีอะไรบ้าง ก็ก็ไม่เห็นเป็นไรเพราะว่า ไปเอ่ยชื่อเขาทำไม
เพราะว่าพนักงานของห้างเนี่ยเขาไปแจ้งความเข้าใจอย่างนี้หรือยัง

แล้วก็ไปรักทรัพย์ที่พารากอนนะเล่าอีกสอง
นี่พารากอน แสนบาท
เลยไปนู่นหน่อยนะเป็นเหล้าต่างประเทศนะราคาหนึ่งแสนกว่าบาทอะเหล้าอะ ใช่มีพี่มี
กินก็เมาเหมือนกันใช่ไหม ใช่
ใช่ตัดเลยแล้วถ้าผิดลูกผิดเมียเขานะ
เอาไหมเราอะเราถ้าอยู่เนี่ยเราโดนเป็นคนแรก
แล้วก็ต้องบอกว่า นี่เมื่อปีที่แล้วนะรักทรัพย์นาฬิกานะ
ใช่ที่ห้างพารากอนคืออันนี้เนี่ยเป็นประวัติทั้งหมด ที่เขา ทำ แสดง ว่ามันก็ เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวนั้น

ก็เลยถูกแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนฮะ
ก็มีพนักงานสอบสวนคดีเรียบร้อยหมดแล้วก็จับกลุ่มไป
ถ้ารักกลางวันแล้วโทษมันน้อยลงหรืออะไร
ไม่ใช่เว้ยก็กลางคืนมันรักง่ายไงเพราะห้างมันปิด
สี่ทุ่ม เกือบได้สองล้าน

ก็เคยไปดูแผนกเครื่องดื่มเนี่ยว่าโอ้โหทำไมขวดหนึ่งเป็นแสน
ทีแรกคิดว่าตัวเองนับผิดเลยนับหลักใหม่
หนึ่งเอ๊ะหกหลักแสดงว่าเป็นแสน
น่ากลัว เมาไหม
ผิดศีลเราไม่ทำผิดศีลผิดศีลเหมือนกันตื่นขึ้นมาตาบอด
ช่วงหน้านะครับช่วงหน้านะคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
แต่งชุดเสือมานั่งอยู่ที่เมน
มีคนเห็นมีคนเห็นนะฮะแล้วก็
เขาบอกมาทุกปีไหมเหรอใช่มาทุกปีคนเอาไปตีตัวเลข

ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยอะ
เข้าใจว่าอึดอัดใจแต่ช่วงหน้ามีถึงสี่ข่าวค่ะเกี่ยวกับตัว
นี่หันมานี่สิแต่จริต เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวเดี๋ยวดูข่าวแปลกๆทั่วไทย สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play App ความบันเทิง

ช่วงคณิตศาสตร์และ ไสยศาสตร์และประ

เดี๋ยวก่อนกำลัง กำลัง search
นะเมื่อวานนี้คุณจดเป็นตัวเลขใส่หลังกระดาษผมนะครับคุณ
พี่หนุ่มหนูคิดเลขดูงบดูรายการ พอดีคว้าได้พอดีครับ แล้วจะไปใส่หลังสคริปต์คุณหนุ่ม
เขารีบจดเลข ไงฮะ สี่ ห้าห้าอะไรเขา ไม่รู้เขานั่นน่ะ เออ ฮะ นี่ นี่นี่นี่ เอา มาเรื่องนี้ นะครับ ขน เนี่ยลุกสู้ลุกเกลียว พุ่มพวงแต่งชุดเสือนั่งหน้าเม เอ้ยนี่แฟนคลับผมเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวได้คอย เดี๋ยวให้แอนจี้ ให้เข้าคุณ ให้คอยข้อความดีฮะเดี๋ยวเอา คอยไป ให้คอยใช่ไหม ชอบคุณเหมียวมาก อ้าว เลขเด็ดมาแล้วมา เลขเด็ด เอ้า
นดูคอนเสิร์ตกรรมการวัดบอกมาทุกปี นี่ นะฮะ กรรมการวัดทับกระดานนะฮะถึงก็ยืนตัวแข็งนะฮะขนเนี่ยลุกสู้เลยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เมนเมนอยู่ข้างหลัง

ดวงจันทร์แต่งชุดนักร้องลายเสือนั่งอยู่ที่หน้าเมนนะครับ

หลังจบการแสดงบอกว่าตกใจ

ยังเป็นที่ต้องการเสาะแสวงหาของคอตัวเลขอยู่
ผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการรายงานนะครับว่าในช่วงกลางดึกของคืนวันที่สิบสามต่อเนื่องวันที่สิบสี่นะฮะ
ได้เกิดเหตุชวนขนลุกมากนะครับนั่นก็คือนายกิติศักดิ์เหลืองวิไลท่านเป็นกรรมการวัดทับกระดาน
เปิดเผยบอกว่าหลังจากการแสดงคอนเสิร์ตจบแล้วเนี่ยตนพร้อมด้วยนายจักริดเหลืองวิไล
ลูกชายได้ออกไปตรวจดูความเรียบร้อยที่เวทีการแสดงคอนเสิร์ต
ซึ่งตั้งอยู่หน้าเมนเนี่ยนะครับที่เคยใช้ในการเผาร่างของคุณพุ่มพวงเมื่อยี่สิบห้าปีก่อน นี่ลูก นี่ลูก
หลังจากตรวจดูความเรียบร้อยเสร็จก็เดินกลับนะฮะซึ่งต้องผ่านเมนเนี่ย
ตนกับลูกชายเนี่ยถึงกับยืนแข็งเลย ตัวแข็ง เลย เออ ถึง ตัวแข็ง ทื่อเลยตัวแข็งตัวแข็งพูดดีๆสิ เอออ่านให้มันละเอียดละเอียด
เพราะว่าทั้งสองคนนะฮะไปเห็นร่างร่างหนึ่งของคุณพุ่มพวง
ในชุดนักร้องลายเสือเนี่ย
นี่เป็นภาพ จำชุดนี้ นั่ง อยู่นะฮะ นั่งอยู่นะครับตรงบันไดเมน
แบบจะเลยมองกันอยู่สักครู่เนี่ยก็หายไป
สำหรับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแม้ว่าตนจะตกใจแต่ก็ไม่ถึงกับกลัว
เพราะเจอกันเป็นประจำอยู่แล้ว โดยเฉพาะคืนวันที่ สิบสาม นะครับ
ซึ่งเป็นวันครบรอบการจากไปคุณพุ่มพวง
มักจะมีคนเห็นคุณพุ่มพวงเนี่ยมาปรากฏตัวให้เห็นอยู่เสมอ
เบอร์อะไรอะเบอร์อะไรอะสำหรับนักเสี่ยงโชคนะฮะ
ยังคงเดินหน้าหาเลขกันอย่างต่อเนื่อง
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นในข่าว
เราไม่ได้การนำเสนอเพื่อความมอมเมาประชาชน
จ้ะมันเป็นข่าวซึ่งคอลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะ
ก็ได้มีการไปปักหลักนะฮะรอช่วงกลางดึก
ที่ชื่อว่าเป็นเวลาของวิญญาณคุณพุ่มพวง

อย่างไรก็ตามนะฮะเกี่ยวข้องกับคุณพุ่มพวงเนี่ยนะครับ

ก็เนี่ยนะฮะคือเขาบอกว่าเลขที่เกี่ยวข้องนะครับ
เพราะว่าในข่าวเขาบอกมาอย่างนี้ หนึ่งสามศูนย์สี่
ห้า ห้า ห้า ห้า หก อันนี้เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ก็ยังคงเป็นเลขเด็ดของนักเสี่ยงโชคอยู่เช่นเดิมนะครับ
ทั้งนี้ในคืนวันที่สิบห้ามิถุนาเป็นคืนสุดท้ายของการหวยออก

ปักหลักหาเลขเด็ดกันที่วัดนี้อย่างเนื่องแน่น
เมื่อกี้น้องเพชรเขาเสี่ยงเซียมซีได้เลขอะไร ไม่ทัน เลขแปดเหรอ ไม่เห็นแปด เธอเห็นได้ไง

นี้ฟังแล้วอย่าไปซื้อหวยนะ

ของของของสลากรัฐบาล

ตอนนี้ก็เขาผ่องเป็นยองใยไปหมดแล้วนะฮะ
ที่ก็ปรากฏว่ามีแม่ลูกคู่นึงไปแห่ไป

เขาแห่กันไปทุกวัน

โดยเฉพาะวันที่ใกล้วันลอตเตอรี่ออกนะคะ
ตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยนะคะ
ประชาชนนับหมื่นก็แห่ไปขอพรสการะปู่ศรีสุโธและแม่ย่า
ศรีปฐุมมาแห่งวังนาคินที่อุดรธานีเนี่ยเป็นจำนวนมาก

ก็เนี่ยเขาไปไหว้ใต้ต้นมะเดือยักษ์เนี่ย

พูดเร็วแม่เด็กเผยว่า

ภายในเกาะคำชโนธที่บ้านโนนเมืองเนี่ย
ก็จังหวัดอุดรเนี่ยนะคะที่ฮิตกันเนี่ยแหละค่ะ
นักท่องเที่ยวก็เดินทางไปไหว้กันเยอะเลยนะคะ
เป็นหลวงปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาวังนาคินนี่แหละค่ะ
แล้วดูได้รู้ได้ยังไงว่าต้องตรงนี้แล้วจะมีเลข

จากการสอบถามสองแม่ลูกที่กำลังรูปไลค์อยู่เนี่ยนะฮะ
ลูกสาวก็รูปบอกหาเลขอยู่ปรากฏว่าโผล่ขึ้นมา
แล้วก็บอกแม่ว่าแม่หนูเห็นแล้ว
แล้วยังบอกแต่ว่าหลังเลขนี้มีเลขเจ็ดด้วย

นี่ส่วนแม่ก็บอกว่าไม่ได้หวังให้ลูกหาเลขเด็ดแต่อย่างใด
อ่า เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
แต่บอกลูกเขาขอรูปตัวเลขเอง

คุณแม่ออกตัวสวยมากค่ะ

อ้าวก็นี่ไงสามสองเจ็ดกับเจ็ดเก้า

ของคุณพุ่มพวงเมื่อกี้นี้เป็น

ห้าห้าห้า อ๋อนี่นี่นี่นะฮะหนึ่งสามศูนย์สี่สองห้าห้าห้าห้าหก
คุณแม่แอนจี้มามาม่าว่าไงคะ
หนึ่งสามนี่คือวันเสียชีวิตของเขา

ต่อไปดิฉันจะอ่านแต่ข่าวเฉย
ไม่ได้มีเรื่องราวลอตเตอรี่หรือ
อะไรอย่างที่แกพูดมาเลย
อันนี้มันจะเป็นข่าวซึ่ง
มีผู้ชายนะคุณตา

เขาก็แบบว่าเดินออกมานอกบ้าน

เขาก็แบบย่างเข้าเดือนหกไงฝนก็ตกพร่ำ

ไปทั่วท้อง มาขนาดนี้ นี่เฮ้ย เจ็ดเจ็ดเจ็ด

เอ้ย ตัวเบ ลเล่งเลย ผลปรากฏว่าพอเข้าไปเห็นอย่างนี้ใช่ไหม

โอ๊ยทำไมแบบว่ามีกบสีนี้ด้วย
ผลปรากฏว่ากบเนี่ยกระโดดขึ้นไปอยู่บนสารพระภูมิเลยทันที
เป็นดีซ่านบ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านเลขที่เท่าไหร่

เสร็จแล้วกบอันเนี้ยนะก็กระโดดขึ้นไปนะอยู่บนบนฐานเนี่ยเอ่อ
ที่ลองสารเสร็จแล้วเนี่ยนะด้วยความประหลาดใจ
คุณตาก็เลยเรียกภรรยาบอกมาดูสิไม่เคยเห็นกบนะสีแบบนี้เลย
มาดูกันเร็วก็เลยจับเอาไว้แล้วก็เลี้ยงไว้เลยทันที
นี่มันกบเป็นโรคตับหรือเปล่า ดีซ่าน

ผมอยากรู้เนี่ยว่าไอ้สคริปต์ของพี่เนี่ยพี่วงกลมพี่วงกลมไว้ตรงคำว่า แปดสิบสอง ไว้ทำไม

เน้นเนี่ยกลัวลืมว่าอายุคุณตาเขา

โอเค จะได้เข้าใจ
เขาบอกว่าตั้งแต่เขาเกิดมาจนอายุ แปดสิบสอง เนี่ยเขาไม่เคยเห็นกบนะที่เป็นสีแบบนี้เลย
ด้านหลังเนี่ยนะมันก็เรียบอะแทนที่มันจะเป็นแบบว่า
มันก็จะเรียบในลักษณะแบบนี้เนี่ย
เขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องดี

แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นริ้วอย่างนี้

ก็เลยเรียกว่าน่าจะนำโชคได้

แต่ตอนนี้สอนรามมีข่าวกับนิโคมากเลยนะเขาเป็นแฟนกันนะ จริงเหรอ ขึ้น
ขึ้นในแบบว่าข่าวข่าวเด็ดประจำวัน

มันก็อันนะอย่าไปพูดเลย
อ้าวแล้วจั่วขึ้นมาทำไม เอาไปพี่

ก็เมื่อกี้ไงฉันไปคำชโนธมา

เมืองคอนฮือหาพบเรือโบราณไม้ตะเคียนอายุหนึ่งร้อยปีนะฮะ
จมอยู่ที่แม่น้ำตาปี

คนงานท่าทรายสายฟ้าจังหวัดนครศรีธรรมราช
พากันแตกตื่นหลังพบเรือโบราณ
ทำจากไม้ตะเคียนอายุกว่าหนึ่งร้อยปี

นำดอกไม้ทุบเทียนไปกราบไห้บูชาแม่ย่านางเรือนะ

สถานที่เก็บเหมาะสมต่อไปนะครับ
เมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ทางนายกุลธนิตนะฮะเป็นชาวนครศรีธรรมราชเนี่ย

ตั้งอยู่พื้นที่แถวอำเภอชวาง
บอกว่าขณะที่ลูกน้องกำลังดูดทรายอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยนะครับ
ตนเองก็ไปสังเกตเห็นเรือลำหนึ่งเนี่ย
เป็นเรือโบราณโผล่หัวออกมา
แล้วก็จมฝังดินอยู่ในริมแม่น้ำตาปี
ลักษณะของเรือเนี่ยนะฮะจมคว่ำแล้วก็หงายท้อง
โดยมีกองทรายฝังอยู่กับเรือทั้งลำ

จมคว่ำหงายท้อง

จมคว่ำหงายท้อง

อะไรอะ มันทั้งหมดเลย
ทั้งจมด้วยคว่ำด้วยหงายท้อง

ทั้งนี้ก็เลยสั่งให้ลูกน้อง
ทรายเนี่ยเคลื่อนตัวตกลงไปในน้ำนะฮะกระทั่งบ่ายสามโมงตัวเรือก็ยังโผล่ออกมาไม่หมด เห็นเพียงแค่ครึ่งลำเท่านั้นเอง

เต็มนะครับถึงจะเห็นตัวเรือทั้งลำ
เบื้องต้นสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นเรือโบราณ

ถึง สิบสอง เมตร ความกว้างของเรือลำนี้น่าจะกว้างประมาณ แปดสิบ เซน

ส่วนจะเป็นเรือประเภทไหนนั้นต้องรอให้ตัวเรือนั้นโผล่ออกมาทั้งลำ

จะได้ให้ผู้รู้เนี่ยมาดูอีกทีว่าหาข้อมูลต่อไปนะครับ
บอกตอนนี้เนี่ยนะฮะที่พบเรือโบราณเนี่ยยังไม่มีชาวบ้านคนไหนอาศัยอยู่ในระแวก
ทราบข่าวมีเพียงกลุ่มคนงานเท่านั้นที่มีกี่คนนะครับ
ซึ่งหากข่าวพบเรือแพร่ออกไปก็คงจะมีชาวบ้านเนี่ยมาดูแน่
ซึ่งตอนนี้พอเราพูดปุ๊บชาวบ้านกำลังนั่งรถไปแล้ว ใช่ อื

จริงแล้วพวงมาลัยและดอกไม้
ผมเชื่ออย่างนั้นว่าตอนนี้ไปแล้วนะครับ

นครศรีธรรมราช ตอนนี้ไปได้
อืมบอกชอบพี่หนุ่มแซวพี่ม้าเรื่องผู้ชาย
พี่ไม่ได้แซวพี่พูดความจริงนะ

อืม เราอะไม่กล้าพูดหรอก หมดแล้วใช่ไหม เราพักกันเลยดีไหมค อะไรครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาใหม่ ช่วงหน้าบันเทิงบันเทิงนี่เต้ยเขาบอกว่า
กิ๊กดารา เต้ยเขาบอกเขาจะจิ้นกับสีเชียร์ อันนี้ไม่เท่าไหร่
อยากรู้เรื่องนี้นางเอกอะไรอะไรใจสลายที่ว่าแฟนไฮโซไปมีอะไร
มีนางเอกดังฟ้องหย่าสามีเพราะว่าไปอยู่ในห้องคนใช้
อาจจะไปสั่งงานหรือเปล่า สั่งงานแล้วซีซาร์เหรอสั่งงานภาษาอะไรซีซาร์
สั่งต้มยำกุ้งกินตอนเช้าไงเผ็ด โอเคโอเคเดี๋ยวมา สนับสนุนโดยช็อกกี้เวเฟอร์ซอส
ครีมเนยซัปโปโร นี่ไง คุณหนุ่มอร่อยใหญ่เลยนะ นี่เราทำรายการอยู่นะ คุณหนุ่มคะ
คุณหนุ่มรับประทานอาหารอย่างนี้ อร่อยจริง เข้ามาให้พิธีกรกิน
แต่คุณขอไปให้มายูแล้ว โอ้โห กินแล้วเหมือนอยู่ซัปโปโร มีมารยาทนะ นี่
กินไปด้วยพูดไปด้วยคสชชคะ คสทช เดี๋ยวเดี๋ยว กินเหลือ
ลอกสิลอก ลอกเลยนะฮะ ไปไปไปให้มาอยู่ แล้วมันก็ไม่น่า ฉีกลอกพับ
แล้วก็เปิดกินได้อีกไม่ยังเหนียวอยู่

อันนี้มาเข้าเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ

สำนักข่าวดังนี้นะได้เปิดเผยเรื่องราวอดีตของนางเอก
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนที่สวยระดับต้น
อยฟังไปทีละเล็กละน้อยแต่กลับมีชีวิตที่สุดช้ำเพราะเจอสามีนอกใจ
นอกใจยังไง โดยนางเอกสาวคนนี้เนี่ย ฟังดีๆนะแล้ว
เธอมีครบหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสวยความหวาน
มีสามีที่อยู่ในระดับมหาเศรษฐี
ชีวิตการแต่งงานช่วงแรกนี่เห็นแล้วแบบอยากที่จะแบบอิจฉา
เห็นแล้วอยากมีอย่างนี้บ้างอยากได้บ้าง
แต่ใครล่ะจะรู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยเธอชอกช้ำมากมายเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อกลางดึกคืนหนึ่ง เธอก็ได้ออกมาจากห้องนอน

นี่หนุ่มกินขนมไปด้วยแล้วฟังนี่เล่าไปด้วย
พื่อที่จะลงไปดื่มน้ำข้างล่าง
ในขณะที่ค่อยเดินไปที่จะไปหยิบน้ำ

คนใช้ร้องครวญคลาง

คนไข้คนคนรับใช้ไม่สบายแล้วทำไมต้อง

ท้องจัง เอออย่างเงี้ย

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคนคนใช้เนี่ย
เห็นปั๊บเรานางไปแอบดู

กำลังมีเพศสัมพันธ์
กับสามีของเธอเอง

เข่าสุดแล้วก็ร้องไห้เลยทันที

พูดไม่ออกเลยตกใจไปมากเลย

พี่ได้เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น

ไม่ใช่ฉันนี่ฉันไม่ได้นางเอกฉันไม่ได้นางเอกฉันไม่ได้นางเอก พระอูนพระอูน

วันรุ่งขึ้นฟ้องหย่าสามีเลย
หากข่าวนี้นะเมาส์เป็นเรื่องจริง

ไม่น่าจะเป็นอดีตนางเอกแต่เคยเป็นนางเอกระดับต้น
ต้นสวยเรียบร้อย ยังเป็นอยู่ไหม

คือเขาบอกว่ามันดูเป็นละครไปหรือเปล่า

เขาอาจจะไม่ถึงขั้นขนาดนั้น

มีขนาดไหนอยู่ในห้องคนใช้คุณจะเข้าไปทำไม?
คุณเคยเห็นไหมที่ก็เป็นเพจตอกไว้ตามต้นไม้อะเอออย่างนี้

อันนี้เขาเขียนไว้ดีมากนะผมจะอ่านให้ฟังนะ
เพราะมีความรักจึงมีเมีย
เพราะมีเมียจึงมีลูก
เพราะมีลูกจึงมีห่วงผูกคอ

เพราะทำงานหนักจึงมีเงินมาก
เพราะมีเงินมากจึงมีเมียหลายคน
ถูกไหม ไม่ไม่ ไม่ถูก มีเมีย เหรอ อ้าวทำไมอะ
มีเงินมากต้องไปมีมีหลายคนทำไม

ไปคอปมาดีนะ ไอ้อันที่เป็น ไม่เขาส่งมาให้
แบบธรรมะจริง ๆ บ้างสิ อันนี้มันเป็นข้ออ้างของคนอยากมีเมียเยอะ เอาแล้วนี่ไปติดไว้ทำไมอะ ก็

แบบว่าแบบบางคนอาจจะเคยมีข่าวเตียงหักบ้าง

ว่าเรียบร้อยเพิ่งหย่าไป

ผมมั่นใจผมไม่เชื่อเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอก

นี่เขาบอกว่าฉันเหมือนเล่นตุ๊กตาทองเล่าแล้วเหมือนเกิดกับตัวเอง

แต่มีความรักใช่ใช่ไหมคะ ทะลึ่ง

ดูคู่จิ้นมาดูคู่จิ้นมาดูคู่จิ้นคู่หนึ่งที่ละครตอนที่เขาแสดงนำเพิ่งจบไป
ละครชุดคิวปิดเนี่ยนะคะคือเต้ยกับเชียร์คือเป็นแบบม้ามืดมาก
ไม่นึกว่าจะจิ้นแบบว่าดูแล้วแบบลุ้นได้ขนาดนี้
เพราะว่าสนุกมากแล้วก็เล่นกันดีแบบเหมือนรักกันจริง
แฟนก็เชียร์ให้จิ้นกันปรากฏว่าคุณเต้ยเขาก็ออกมาคุยนะฮะ
ว่ามีความสัมพันธ์กับสาวคนหนึ่งชื่อสาคนนอกวงการของเต้ยเนี่ย
ที่เป็นข่าวอยู่เต้ยบอกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจไปในทางเดียวกัน
จะได้ไม่ต้องมโนไปเองแล้วก็ไปว่าสาเขาผมสงสาร
เพราะว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยต้องขอโทษนะครับที่ต้องโดนว่า
เขาบอกเขาเข้าใจนะฮะส่วนเรื่องเชียร์เขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
เป็นคนที่เข้าใจกันเป็นคนที่รู้ใจกันเรารู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง
แล้วเขาก็ชอบอะไรไม่ชอบอะไรเป็นคนว่ารู้ใจนักข่าวถามว่าแล้วจีปะล่ะ
เขาบอกว่าผมจีบไม่เป็นหรอกส่วนใหญ่ต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อน
เต้ยก็ออกตัวแบบว่าเนียนอยู่นะเออเดี๋ยวนี้เก่งนะเต้ยนะ
บอกว่ามันเกิดแล้วก็เชียร์ไปบ้านเต้ย
มาบ้านผมเสร็จถ้าแน่จริงอะถ้าใจนะมาเลยใจเปล่าใจเปล่า เชียร์มา
แรงใช่ไหมเขาบอกว่าเต้นแรงทุกครั้งเขาไม่รู้จะโดนแกล้งอะไรบ้างเชีย มแกล้ง เก่ง เชียม ขี้อำ อะใครลุ้นก็ลุ้นต่อไปเชียมเชียมเป็นคนอย่างเงี้ยมันมาก อ๋อ ท้าใช่ไหม อืม อืม อืมอืม อืม อืม
นางโผล่ไปที่บ้านเลยเอาสิ แต่เมื่อกี้มีนางเอกคนหนึ่งมาขอบคุณคุณแม่ในไอจีนะคะ ว่า ใช่น้องมิวน้องมิวมาขอบคุณในไอจี ขอบคุณมากเลยที่แบบว่าพูดความจริงให้มิวเพราะว่าที่มีข่าว เรื่องอะไร
เต๋อ ไงแ ล้วเสร็จแล้ววันนั้นเราก็พูดไปบอกว่าก็วันนั้นไปสัมภาษณ์น้องเขาแล้วไงที่งานไอ้นมตาหมีอะไร สักอย่าง ใช่ป่ะ แล้วเสร็จแล้วน้องเขาก็ก็เลยถามเลยน้องเขาบอกว่าไม่ค่ะมันไม่ไม่ได้มีอะไรทำไม อะวันนั้น พี่พูดอะไรอ่าอ่าอ่าอ่า แล้วยังไง
พอเป็นข่าวแล้วมันสนุกตรงมี เพราะว่าคู่นี้น่ารัก นักข่าวก็ลุ้นอยากให้มีเต๋อก็น่ารักมิวก็น่ารักต่างคนต่างว่าง เออน่ารัก

ต่อไปจะมีแค่ว่าอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ถึงประเด็นดราม่าที่แม่หวานใจหนุ่มหมากปริญเนี่ยนะฮะ unfollow ไอ จี เธอนะครับต้องชุลมุนวุ่นวายกันหมดนะฮะ
ก็สาวคิมเบอร์รี่เนี่ยนะครับก็เดินออกมาอย่างรวดเร็วโดยไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่อย่างใด
นี่นะครับซึ่งเธอได้ให้ผลสั้นนะครับว่าวันนี้ป่วยมีอาการเสียงแหบเล็กน้อย
ซึ่งป่วยมาประมาณสามวันแล้วและอีกอย่างหนึ่งคืองานในวันนี้
ไม่ได้มีการคอนเฟิร์มเรื่องให้สัมภาษณ์มาก่อนด้วย
แต่เชื่อว่าเดี๋ยวก็คงมีโอกาสได้เจอกันตามงานอีเวนต์นะคะ
มีคนมีคนตามน้อยนะหมายถึงว่าเขาก็ไม่เวอร์วัง

คือแบบว่าคือนักข่าวก็ไปรอกันเต็มมากเพราะว่า
เพราะมันมีเป้าหมายหลายคนที่เราจะสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็น

น้องมีปูปายาด้วยมีอะไรหลายคน

ก็ได้สัมภาษณ์แต่คือคนเขารอสัมภาษณ์คิมเบอร์รี่นี่แหละ
คิมเบอร์รี่ก็มารับรางวัลแล้วก็กลับอะไรอย่างนี้

แต่ทีนี้เขาบอกมาว่า ไม่สบาย

ก็คือวันนั้นคือน้องไม่สบายคือคอเสียงไม่มี

คือน้องเขาไปต่างประเทศมา

อาจจะเจ็ตแลก สองชั่วโมงเนี่ย

ล่าสุดผู้สื่อข่าวสอบถามคุณหมากนะครับ
เพราะแม่เนี่ย ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่แล้วนะครับ ไม่ค่อยเล่น
วันนั้นก็จะกดไปอาจจะกดไปโดนก็ได้
แต่ไม่ได้มีอะไรเลยยืนยันครอบครัวผมโอเคกับคิมมากๆ
ไม่มีอะไรไม่ต้องเคลียร์กันนะฮะ

มีขวัญกับก๊อฟก่อนว่าเดี๋ยวแถมแถมแถมแถมข่าวหนึ่ง
คือว่านักข่าวไปถามตอนนี้เขาหวานแบบน้ำต้มกระดูกมากนะคะ
เล้งต้มแซ่บยังแบบว่าไม่แซ่บเท่าคู่นี้เลย
คือเขาบอกว่าช่วงนี้ตัวติดกันตลอดเลยนะคะ

ขวัญก็ตอบว่าดีใจค่ะที่เขายังติดขวัญอยู่ไม่ไปติดคนอื่น
เป็นไงล่ะโอ๊ยตอนรักกันอะไรก็ดีได้นะ

ก็บ่อยค่ะถ้าพี่ก็ไม่ได้ทำงานเขาก็จะมาอยู่กับขวัญ
แต่ว่าถ้ามีเรื่องที่บ้านเขาหนูก็จะลองลงมา
เขาก็จะไปธุระของบ้านเขาก่อน

รู้สึกยังไงที่เขาให้เวลาเราเต็มที่เป็น
ก็เป็นสิ่งเดิมที่พี่เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ

เขาคอยบอกว่าไม่ควรจะเซฟนะอย่างนั้น
อย่างนี้มดดำไม่มาไปฝากท้อง

มดดำไม่ไปฝากท้อง แต่เมื่อกี้ทำไม

หน้าใสมากพักนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่ม้าไปทำอะไรมาหรือเปล่า ฮะ คงพบคงพบแพทย์นะเออ

ใช่ใครไม่รู้ลมทีหน้าอย่างนี้ มึงทะลึ่งนะ
ไม่นั่งนะโอเค
ดูมายาเนี่ยน้องขวัญหน่อยตอนนี้สาวสวยสวยสุด
เป็นช่วงสวยสุดจริง
คู่กับเป้อารัก นี่ฉันแต่งตัวเซ็กซี่นี่ฉันแต่งตัวมาตั้งนานแล้วนะขอบอก
แต่ตอนนี้พี่ทำอะไรก็มีพิรุธไปหมดแล้วค่ะเพราะอีหนุ่มมันชงค่ะ
แกน่ะบ้าแกนี่มันเป็นโรคจิต

ข้างหลังเนี่ยลึกไปถึงก้นกบเลย

มาหอมหน่อยสิ

เป็นคุณหนุ่มเองเหรอ ก็ฝากเลยค่ะฝากแฟน
ถ้าเจอพี่แมนที่ไหนถ่ายรูปส่งมาให้พวกเราดู

พัน น้อยไปแม่ ใครถ่ายรูปพี่ม้ากับแฟนได้กับผู้ชายคนนั้นได้

เรามีใช่ไหมเรามีแฟนเพจ ยากว่ะ ส่ง

ใช่ไหมส่งมาในแฟนเพจข่าวใส่ไข่นะครับ

เรามีอะไรต่อเดี๋ยวไปดูไปดูจอมขวัญต่อนะฮะพรุ่งนี้รวย

อ๋ออยากจะเขียนแต่เขียนไม่ได้
แอนจี้เป็นส่วนตัวนะคะของเขาแน่นอน

พรุ่งนี้เจอกันนะ สวัสดีค่ะ